วันนี้เข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้ากันดูหน่อยค่ะ

เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม

ราคาเนื้อสัตว์ยังคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วนะ

อาจจะมีปรับเปลี่ยนเยอะเพราะว่าเตรียมเข้าสู่

ผักกัดขาวอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทนะคะ
กิโลกรัมละ ยี่สิบหกถึงสามสิบ บาทนะคะ
กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
ส่วนพริกจินดาแดงอยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบบาทนะจ๊ะ
สัปดาห์หน้าต้องอัปเดตกันอีกทีนึง

อาจจะมีราคาปรับขึ้นค่อนข้างเยอะกันนิดหนึ่งเนาะคุณผู้ชม